ผมไม่ได้ถาม ไปแอลกาดกันพ่อง ไปเที่ยวกาดกันนะ ป่ะไปอย่างนี้นะฮะ อ๋อ แล้วบอก นะนะอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ก็ไปที่กาดมงค์โป่งนกนะครับ
ที่ตลาดต้องชมแห่งแรกของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ
โอ้โหน่าชวนคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวไปชมตลาดเก่าของเขานะครับ
แล้วก็ไปที่โป่งนกจะมีอะไรดีมากมายเลยนะครับ
โป่งนกเป็นชื่อบ้านโป่งนกนะครับ
ตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
กาดมงโป่งนกก็เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นตลาดต้องชมนะคุณนะครับ
ตั้งอยู่ริมถนนสายเชียงรายเชียงใหม่
ซึ่งเป็นตลาดที่เปิดให้พ่อค้าแม่ค้าชาวมงค

พืชผลทางการเกษตรปลอดสารพิษ
สินค้าประดิษฐ์จากภูมิปัญญาเสื้อผ้าพื้นเมือง
แล้วก็ชุดของชนเผ่ามงค์รวมถึงเครื่องประดับ
แล้วก็ของที่ระลึกให้มีเลือกสรรกันมากมายนะครับคุณ
แล้วก็ดูสิรูปแบบของตลาดเขาก็ดูเป็นตลาดเก่าดี
ดูเป็นกัดแรงดูเป็นตลาดของเหนือนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวมุ้งอย่างยั่งยืนนะครับ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ชาวไทยและก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับ
โดยทางประธานกาดมงโป่งนกนะครับ
ก็คือท่านประธานเพียรเกตมากมีธนกุญชร
บอกว่าในอนาคตมีโครงการสร้างศูนย์วัฒนธรรมชนเผ่ามงค์
เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์วิถีชีวิต
พร้อมทั้งปลูกพืชท้องถิ่นเพื่อการท่องเที่ยว

ให้เป็นหนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวที่สำคัญของตำบลสันสลีอีกด้วย
คุณคิดดูสิไปดูสวนไปดูไร่
เสร็จแล้วเอ๊ะปลูกแล้วมาขายยังไงนะครับ

แล้วก็ฟักทองเมื่อกี้ผลใหญ่มากนะฮะ
สำหรับผู้สนใจสามารถแวะตลาดต้องชมกาดมงโป่งนกได้ทุกวัน
ที่อำเภอสันสลีจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้า
ที่ตำบลสารสลีอำเภอเวียงป่าเป้าเนี่ยนะครับ
ก็เปิดตั้งแต่เช้านะครับแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยล่ะครับ